อยากถามหน่อยเวลาที่คุณผู้ชมไปทาน
ปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทย
เป็นกับข้าวนะ ราคาเท่าไหร่ ครับ

พิกัดนี้ปริมาณเท่านี้
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แพงไปไหมในมุมของคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่ามีคนเขามาโพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาบอกว่าโอ้โหปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทย

ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

สั่งกลับบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ปริมาณมันเหมาะสมกับราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไหมคะ

หรือคิดว่าไม่กลับไปซื้อร้านนี้อีก

นี่ที่เขาเขียนตัวเลขนี่คือนั่งนับชิ้นปลาหมึกให้เลยนะ

แล้วก็บอกพี่กัดด้วยอยู่ที่คลองสองถนนเสมาฟ้าครามที่ปฐุมธานี
ทีนี้ พอมีคนไปโพสต์ดิฉันก็เลยไปอ่านในคอมเมนต์
ส่วนใหญ่จะเทไปในทางที่ว่าแพงจัง
บางคนบอกว่าขนาดนี้แปดสิบก็พอ
แล้วทีนี้ก็เลยจะบอกค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเจอ
ปริมาณที่มันไม่เหมาะสมกับราคาเนี่ยนะคะแนะนำละกัน
ร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับอาหารแพงได้นะ
สายด่วนนี้ค่ะของกรมการค้าภายในคือ
โทรได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม